ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสัจธรรมอีกหนึ่งข้อของชีวิตนะ
คนเราเกิดมาไม่จากเป็นก็จากตายจริงค่ะ
สามีภรรยาคู่หนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะคะ
เขาตัดสินใจแล้วเขาใช้ชีวิตกันมาสิบสามปีสุดท้าย
ก็ตัดสินใจไปเซ็นใบหย่าที่อำเภอ
หลังจากที่จรดปากกาเซ็นใบหย่าเสร็จแล้ว
ตอนออกมาจากอำเภอหันมากอดกันร่ำลาด้วยน้ำตาครั้งสุดท้ายค่ะ
ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของทั้งสองฝ่ายนะครับ

ยังรักกันค่ะแต่ว่ามีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องหย่ากัน

คนเรารักกันมันไม่ใช่เพราะใบทะเบียนสมรสอย่างเดียว
คุณผู้ชมคลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็ข้อความ
ระบุบอกว่าก่อสุดท้ายแล้วนะสิบสามปีที่อยู่ด้วยกันมา
เรามีความสุขมากเลยนะต่อไปดูแลตัวเองทำอนาคตให้ดี
แค่เราไม่ได้เดินร่วมทางกันแล้ว
มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ส่วนใหญ่บอกว่าชื่นชมในความรักที่ทั้งสองคนมีให้ต่อกัน
แม้ว่าการแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันถึงสิบสามปี
มีลูกด้วยกันแต่ถึงเวลาก็ต้องแยกทางกัน
เพราะเหตุผลที่มีความจำเป็นของทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่การแยกทางครั้งนี้คุณเห็นไหมเขาแยกด้วยมิตรภาพนะคะ
เขามีความสุขนะคะคือมันไม่เหมือนคู่อื่นไง
บางคนทะเลาะกันฆ่าแกล้งกันนะคะ
ชาวเน็ตให้กำลังใจล้นหลามเลยนะคะไม่เป็นไร
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับฝ่ายหญิงชื่อว่าคุณอัญชลีพรเอ่ง
ชวดอายุยี่สิบแปดปีบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานที่
ที่ว่าการอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
หลังจากที่เธอแล้วก็อดีตสามีก็คือคุณกฤษณะบุญมาอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคุณกฤษดาบุญมาอายุ

จดทะเบียนยาให้ถูกต้องตามกฎหมาย
หลังจากที่หย่ากันเสร็จแล้ว
ก่อนจะเดินทางกลับบ้านเธอกับอดีตสามีก็กอดกัน
กล่าวลากันเป็นครั้งสุดท้าย

ถือว่าเป็นการจากลาด้วยดีไม่มีเรื่อง
ขุนคล่องหมองใจกันอีกต่อไป
คุณอัชริพรบอกว่าเธอแล้วก็อดีตสามีเนี่ย

แต่เพิ่งจะจดทะเบียนสมรสเมื่อปี สองพันห้า

คุยกันแล้วพูดคุยหาทางออกกันแล้ว
สบายใจกันแบบนี้ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ต่างคนก็เดี๋ยวจะทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดนะคะ

แล้วก็อยากฝากถึงคู่สามีภรรยานี่

คุณอัญชริพรบอกว่าอยากฝากถึงคู่สามีภรรยา
หากมีเรื่องขัดข้องใจกันไม่เข้าใจกัน

หันมาพูดคุยกันดีกว่าทะเลาะกัน
และฆ่าแกล้งกันเหมือนในข่าวนะคะ